ข่าวนี้เดี๋ยวหนิงจะรบกวนให้คุณแม่ช่วยแปลไทยเป็นไทยอีกที
จะพยายามตามความแก่ของตัวเองแล้วกัน
ได้รายงานว่าพบคนหนุ่มที่มาขอรับการรักษาโรคหย่อนสมรรถนะ สมรรถภาพทางเพศ สมรรถภาพ

แล้วก็จากการสอบถามปรากฏว่าเกิดจากอาการติดหนังโป๊ออนไลน์มาก
จนทำให้ความรู้สึกเนี่ยเกิดความด้านชาแล้วก็ไม่อาจจะปฏิบัติการใด ๆ ได้

เขาบอกอย่างนี้นะว่าสมัยก่อนที่มีคนมารักษาเกี่ยวกับโรคสมรรถนะทางเพศ
จะเป็นโรคที่เป็นคนที่แบบสูงวัยแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนหนุ่มที่แข็งแรง
แล้วก็ไม่ได้มีอาการที่จะรู้สึกป่วยยังไง
แต่ว่าไม่สามารถที่จะแบบ featuring ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่แข็งตัวอะไรอย่างนี้เพราะอะไร

เนื่องจากการที่ดูหนังโป๊มากเกินไปใช่
เพราะเขาบอกว่าเมื่อก่อนคนที่จะเป็นโรคแบบว่าหย่อนสมรรถนะทางเพศ
จะต้องเป็นพวกเบาหวานหัวใจหรือว่าพวก โรคหลอดเลือดเครียดอะไรอย่าง เงี้ย อาเครียด อะไรอย่างงี้ นู่นนี่นั่นต่างๆ นานาค่ะ

เพราะเขาชินกับการดูหนังโป๊ไง อ๋อคือต้องดู
เขาไม่ชินกับการมีฟิเจอร์ลิ่งกับคนอื่น
หมายความว่าหมายความว่าเวลาดูหนังโป๊แล้วถึงจะจะจะ feel อย่างเงี้ยเหรอ
ดูหนังโป๊ก็ฟินกับหนังโป๊ไป

ฉันจะให้สามีฉันดูหนังโป๊ทุกวันวันละหลาย
ทำไม่เป็นแล้วมันทำตัวเองอย่างเดียว
เราจะได้ทำงานไม่ต้องปฏิบัติเรื่องนี้ไง

สามีมันแบบว่าแข็งตึง

มันไม่อยากให้ไปวุ่นวายกับคนอื่นเท่านั้นเอง